วาสนาผู้ใดเนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใครเนาะ
บอกเลยนาทีนี้ไม่มีใครวาสนาดีเท่าชีแก้มบุ๋มแล้วค่ะ
โสดกรุณาดูไว้ดูและจดและจำและนำเอาไว้เป็นตัวอย่าง
ดีคุณผู้ชมหาว่าฟาสุดก็แฟนเค้าเปรตแบบฉมมมม

นะนี่คือของขวัญวันเกิดชิ้นสุดท้ายฟังแล้วเหมือนจะเศร้าในฐานะแฟน
แล้วปีหน้าค่ะแต่งงานแน่นอนปีหน้าเป็นสามีภรรยากันถูกต้อง
งานนี้ค่ะสาวแก้มบุ๋มปลื้มใจสุดเลย
นอกจากจะโพสต์ภาพความน่ารักของแฟนให้เราฟินแล้วนะ
ข้อความเขาทิ้งท้ายด้วยว่ารอจะใช้ชีวิตแล้วก็สร้างครอบครัวกับพี่พีชนะคะ

ออนุญาตเป็นแฟนปีสุดท้ายปีหน้าฉันจะเป็นภรรยา
และเครื่องเพชรชุดนี้คุณผู้ชมค่ะฟังดีเคลียร์หูดี

มีมูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่บอกเลยว่า ยี่สิบเก้ากะรัตเออคุณไปหาเอาแล้วกันกะรัต
นึงประมาณเท่าไหร่นะเพชรน่ะนี่มันยี่สิบเก้ากะรัตเออนะคะได้ของ
ขวัญของปังขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
ได้วันก่อนวันเกิดนี่อีกวันใส่มาเลยสิคะก็ว่าที่สามีซื้อให้ใส่ออกงานไปเลยค่ะ
ยิ่งใส่ก็ยิ่งราศีจับนะคะ
คนบอกว่าอยากรู้จังแก้มบุ๋มเอ้ยวาสนาพวกเราจะดีมีแบบแก้มบุ๋มเนี่ยต้องทำยังไงไปไหว้พระไหว้เจ้าที่ไหนหรือเปล่า
หาแฟนครบเครื่องแบบนี้มันไม่ง่ายนะคะ
คำตอบจะเป็นยังไงไปฟังคนวาสนาดีชีแก้มบุ๋มค่ะ
หนูไม่ได้มูที่ไหนหนูไม่ได้ทำอะไร

ไม่เคยมองเลยว่าอิจฉาริสยาใคร
ไม่เคยคิดว่าฉันจะอยากได้ของของใคร

อุ้ยใหญ่ไหม
เคล็ดลับเหมือนจะไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก

ทุกวันนี้ที่อ่านอยู่เนี่ยมันไม่ได้แล้วนะคุณ

แต่ใดคือพี่พีชให้เครื่องเพชรแก้มบุ๋มวาสนาจริง

เป็นล้านหนึ่งเอามาให้เลย
รักเขาแต่ใดก็คือเพชร๒๙กรัฐ
อุ้ยเก้าสอง จดตั้งนานแล้วจ้ะ